เหตุการณ์หนึ่งอันนี้เกิดขึ้นที่พัทธลุงเรื่องของวัยรุ่นมีการทะเลาะวิวาดกัน
แต่น่าสลดใจเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีปืน
แล้วก็ยิงรัวไปเลยเจ็ดนัดทำให้วัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะคะ
อยู่บริเวณคอกผสมไก่ชนที่จังหวัดพัทธลุง
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวมือปืนแล้วนะ
ก็เป็นลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่อำเภอกงหราเนี่ยแหละค่ะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นด้านหลังบ้านพักหลังหนึ่ง
พื้นที่หมู่สามตำบลกงหราอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าเกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณคอกผสมไก่ชน พบศพของนายฤทธิชัยสงแทนอายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลกงหราสภาพศพนอนตะแคงสวมเสื้อสีดำ
กางเกงขาสั้นสีแดงค่ะเขาถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
เข้าที่ศีรษะถึงเจ็ดนัด นอกจากนี้ก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ หลังเกิดเหตุมีการสอบปากคำพยานเบื้องต้น
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายฤทธิชัยผู้ตายเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปชมการแสดงมโนราที่วัดเขาวง
ซึ่งทางคณะกรรมการวัดเขาว่าจ้างมโนรามาแสดงในงานพระราชทานเพลิงศพของอาจารย์พระมหามงคลเจ้าอาวาสวัดที่มรณภาพ
พอชมการแสดงจบ ผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากวัดไปนอนที่ขนำคอกผสมไก่ชนของเพื่อน
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุจุดนี้แหละค่ะระหว่างที่เขากำลังจะเข้านอน
มีกลุ่มวัยรุ่นนั่งรวมกลุ่มอยู่บริเวณสาลาริมทางซึ่งอยู่ใกล้กับข้อไก่ชน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงหลายคนเลยนะคะพูดคุยกันเสียงดัง
ทำให้ผู้ตายเนี่ยเดินไปขอร้องกลุ่มวัยรุ่นบอกว่าคุยกันเบาหน่อย
เขาจะนอนพักผ่อนแล้วก็เดินกลับไปพักที่ขนำ
แต่วัยรุ่นชายคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยไม่พอใจค่ะ
ทราบชื่อต่อมาคือนายมอสแล้วก็เป็นลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยเดินตามผู้ตายไปแล้วใช้เท้าถีบจนล้มลงกองอยู่ที่พื้น
จากนั้นชักปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรออกมากระหน่ำยิงไปถึงเจ็ดนัด
จนนายฤทธิชัยเสียชีวิตคาที่ หลังจากเกิดเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็ได้เบาะแสของมือปืนรายนี้แล้วแล้วก็อยู่ระหว่าง
รวบรวมพยานหลักฐานจะได้เสนอให้ศาลอนุมัติหมายจับได้เร็วๆนี้นะคะ